ไปดูอีกหนึ่งเหตุเป็นเหตุการณ์สลดค่ะ
คือน้าใช้ค้อนปอนทุบหลานชื่อน้องเปล่าวัยห้าขวบ

แล้วน้าก็ทุบแม่ของหลานด้วยมีศักดิ์เป็นพี่สาว
จนตอนนี้ค่ะแม่ของเด็กเนี่ยอาการก็สาหัสเลย
แล้วเนี่ยดูสิคะนี่คือคุณยายของน้องเป่าน้องที่เสียชีวิตนะคะ
คุณยายละมุนภูมาลัยซึ่งเป็นคุณยายของเด็กชาย
รัชตะโตล่ำหรือว่าน้องเปล่าอายุห้าขวบอะค่ะ
คุณยายก็จุดทูบหน้าโรงศพของหลานร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
เพราะว่าถูกนายกรอบกู้ศรีฐานหรือว่าโหน่งอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นน้าชายของน้องเปล่าใช้ค้อนทุบ
จนเสียชีวิตบริเวณบ้านหน้าบ้านของนายโหน่งอะค่ะ

คือที่บ้านท่าเกษมที่ตำบลคำแคนอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่น
เมื่อตอนทุ่มหนึ่งของเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
แม่ของน้องเป่าตอนแรกเขาก็ไปรับน้องเป่าวัยห้าขวบ
ดูทีวีอยู่ที่บ้านของนายโหน่งอยู่ติดกันเลย
แต่จังหวะที่แม่น้องเปล่าอุ้มน้องเปล่าเดินผ่านหน้านายโหน่ง
เนี่ยในโหน่งนอนอยู่บนเปรย์หน้าบ้าน
อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาคว้าค้อนปอนทุบสองแม่ลูกจนล้มเลยค่ะ
แล้วน้องเป่าหลานวัยห้าขวบเสียชีวิตนะคะ
แม่ของน้องเป่าที่เป็นพี่สาวของนายโหน่งเนี่ยก็อาการสาหัสเลย
แล้วตอนนี้คุณผู้ชมแม่ของน้องเปล่ายังไม่รู้สึกตัวนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทางด้านแม่กับน้าของนายโหน่ง
เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้าไปช่วยก็โดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บอีกค่ะ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็วิ่งขึ้นไปหลบอยู่บนบ้าน
ญาติก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยให้ตำรวจมาจับตัวไปที
ไม่รู้ว่านายโหน่งเกิดคลั่งอะไรขึ้นมา
แม่ของนายโหน่งบอกว่านายโหน่งเคยเสพยาบ้า
แล้วก็มีอาการหลอนจนเมียทิ้งไป

เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นแล้วรักษามาปีนึง
พอยาหมดนายโหน่งก็ไม่ไปพบหมอต่อ
มันก็เลยกินยาแบบขาดตอนไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง

ว่าหายแล้วหายแล้วไม่ต้องไปกินยา
มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้
โหน่งน่าจะเกิดจากความเครียดจนมาก่อเหตุขึ้นนะคะ
ตำรวจก็พยายามที่จะสอบปากคำในโหน่งที่เป็นคนเอาค้อนปอนทุบเนี่ยค่ะ

เมืองต้นแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นวันนี้นะคะ
แต่ตอนนี้นายโหน่งก็ยังให้การวกวนยังไม่ได้สติเลยค่ะ
จะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวท
เพื่อให้แพทย์รักษาอาการจนดีขึ้นก่อนนะคะ